คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้นะคะเป็นคดีสะเทือนใจค่ะ
เหตุการณ์ที่ผู้ต้องหาที่ชื่อว่าในแหบวัย ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
ก่อเหตุข่มขืนและฆ่าเด็กหญิงวัยแปดขวบ

ที่ต้องตามกันต่อเพราะมันก็มีประเด็นที่ว่าตกลงแล้วในแหบก่อเหตุคนเดียวหรือไม่
คือเมื่อวานนี้ไม่ได้มีการนำตัวในแหบไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะตำรวจก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่ามันเป็นคดีที่โอ้โหพฤติกรรมของในแหบมันโหดเยี่ยม

ถูกต้องก็เลยมีการจำลองเหตุการณ์แทน
แต่ว่าเช้าวันนี้ค่ะนำตัวในแหบออกจากห้องขังนะคะเพื่อเตรียมจะไปฝากขังที่ศาล

ผู้ต้องหาคดีข่มขืนและฆ่าเด็กหญิงวัยแปดขวบ
ที่ปักทงชัยนครราชศรีมา
คือตอนเช้าเนี่ยตำรวจสพปักทงชัย
นำตัวในแหบคนนี้นะคะออกมาจากห้องขัง
เพราะว่าจะต้องไปฝักขังที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมา
คือตอนที่เดินออกมาเนี่ยนะคะตามภาพนี้นักข่าวก็พยายามจะถาม
แหบก่อเหตุคนเดียวหรือเปล่าอืมแหบบอกว่าก่อเหตุคนเดียวเห็นไหม
ยักหน้าตรงเนี้ยแต่พอถามว่าจะขอโทษอะไรไหม
แหบไม่พูดแล้วก็เดินขึ้นรถไม่พูดไม่ตอบนี่ค่ะ
มีการสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะในแหบจำลองเหตุการณ์แล้วนะคะ
คือจำลองเหตุการณ์ภายในห้องสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวาน
ก็นำสิ่งต่างเหล่านี้ไปประกอบสำนวนคดีไม่ได้ทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพอย่างที่บอกว่าตำรวจก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
นี่นะคะสีหน้าและแววตาของผู้ต้องหาคนนี้
แหบก็ใส่เสื้อสีม่วงหน้าตาเรียบเฉยเลยสายตาอย่างที่เห็นเลย
คือตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาไม่มีญาติไปเยี่ยมนะคะ
ไม่มีญาติของแหบคนไหนไปเยี่ยมแล้วก็ยังยืนยันกับทีมข่าวว่าก่อเหตุคนเดียว
คดีนี้ค่ะทางตำรวจสอบปากคำพยานบุคคลไปหกปาก
โดยเฉพาะเพื่อนที่ร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกัน
ยังไม่พบว่ามีความเชื่อมโยงนะคะยังไม่พบว่ามีใครมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะคะ
ตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานค่อนข้างจะเกือบครบถ้วนแล้วตำรวจบอกแบบนี้
รอแค่ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีจะได้รัดกุมค่ะ
ตำรวจแจ้งสี่ข้อหาค่ะพรากผู้เยาว์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พาเด็กไปเพื่อการอนาจารย์กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ค้านการประกันตัวค่ะส่งสำนวนคดีให้อายการ
ก่อนที่จะมีการฟ้องศาลภายในสัปดาห์หน้านี้นะคะ ย่าของในแหบค่ะ
ก็ในแหบก็อยู่กับย่านะนี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราก่อนหน้านี้เคยไปคุยกับย่า
ย่าก็บอกเดินไม่ค่อยจะไหวแล้วอายุมากแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ
แต่ญาติก็เดินนะเดินจากบ้านของตัวเองไปที่บ้านของเด็กหญิงวัยแปดขวบผู้เสียชีวิตนะคะ
ย่าบอกว่าย่ามาขอขมาแทนหลานย่านะ ย่าบอกเดินไม่ไหวเดินไม่ค่อยจะไหว
ย่าอายุเยอะแต่ย่าตั้งใจที่จะมาขอขมาศพจริง
ขอให้ดวงวิญญาณของน้องไปสู่พบภูมิที่ดี พ่อแม่ของน้องก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ

แทนหลานก็บอกจั่งใดก็ได้ครับ อืมฝากขอโทษแทนหลาน ทั้งพ่อผู้เสียชีวิตไปก็ หลานเอ้ย ไปเกิดบนห่างบนมีเด้อลูกเด้อ เฮ็ดบุญมาเพียงนี้ เออก็บ่อยากไปดอกเนาะจะที่เฮ็ดจังได นี่นะคะ
คือย่าของในแหบเนี่ยก็ได้พูดคุยกับพ่อแม่ของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ

แทนหลานชายจริงที่ก่อเหตุแบบนี้คือก่อนหน้านี้ย่าเคยเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่แยกทางกัน
แหบอยู่กับย่าตั้งแต่เล็กย่าก็เลี้ยงดูมาย่าบอกว่าคือย่าเองก็สอนแหบนะ
ก็สอนว่าให้ทำแต่สิ่งดีนะสอนให้เป็นคนดีนะสอนแล้วสอนอีก
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าหลานจะมาก่อเหตุแบบนี้นะคะย่าบอกย่ารู้สึกผิดมากมากรู้สึกผิดแทนหลาน
ด้วยความที่ทางฝั่งของในแหบผู้ต้องหาเนี่ยกับทางฝั่งของน้องผู้เสียชีวิต
บ้านก็ใกล้กันแล้วก็ค่อนข้างจะคล้ายกับเป็นญาติกันด้วยซ้ำอะค่ะนับถือกันเหมือนญาติอะ
ย่าบอกก่อนหน้านี้ย่าบอกตรงว่าไม่กล้ามาร่วมงานศพกลัวว่าครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตก็อาจจะโกรธแค้นอะนะค่ะ
แต่พอรู้ว่าทางฝั่งครอบครัวก็ยอมให้ย่าไปไปขอขมาศพย่าก็เลยถึงแม้จะเดินไม่ไหวค่ะ
ย่าบอกย่าเต็มใจย่าอยากจะไปขอเข้ามาศพน้องจริง

เป็นไปตามกฎหมายแล้วครับถึงขั้นตอนแบบ เจ้าหน้าที่เขา จัดการครับ
ดีใจที่ญาติทั้งผู้ต้องหามาผู้ย่ายไม่ความ ขออภัยแทนหลาน

คือเราก็ได้คุยกับพ่อของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะพ่อก็เปิดเผยกับทีมข่าว
รัฐทีวีของเราค่ะกับคุณภูริพัฒน์นี่แหละบอกว่าเสียใจนะเสียใจมากจริงที่ต้องสูญเสียลูกสาววัยเพียงแค่แปดขวบไป
แต่ก็ดีใจที่ย่าของในแหบมาเป็นตัวแทนครอบครัวผู้ต้องหา
จุดทูปขอขมาศพลูกสาวที่ผ่านมาก็เฝ้ารออยู่เหมือนกันแหละ
ว่าครอบครัวผู้ต้องหาเนี่ยจะมีแวะเวียนมามาพูดคุยกัน
มาขอขมาอะไรกันไหมพอย่าของในแหบมาขอขมาเนี่ย
พ่อยอมรับเลยนะว่าพ่อดีใจพ่อเองก็ไม่ติดใจอะไร
หลังจากนี้ก็พูดคุยแล้วก็ไปมาหาสู่กับครอบครัวในแหบได้เหมือนเดิมแหละ
รับนะว่าเคยทำงานกับในแหบก็รู้จักกันมาเป็นอย่างดี
เพราะก็เคยใช้ให้ในแหบไปซื้อของให้อยู่บ่อย
แหบเนี่ยจริงเป็นคนพูดง่ายนะพูดง่ายใช้ง่าย
ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็ไม่มีใครคาดคิดหรอก
ก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
ก็ไม่อยากจะถึงขั้นต้องประหารชีวิตอะไรกัน
เพราะอโหสิกรรมแล้วก็อยากจะให้โอกาสในแหบได้แก้ตัว
ได้ปรับตัวเป็นคนดีออกมาใช้ชีวิตในสังคมกับเขาบ้าง
ส่วนอดีตผู้ใหญ่บ้านเองก็เปิดเผยกับทีมข่าวนะคะ
ว่า ครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตน่าสงสารมากจริงนะคือครอบครัวเนี่ยยากจนมาก
ไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองต้องไปขออาศัยอยู่บ้านญาติที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะค่ะ
พ่อแม่น้องก็มาขออาศัยอยู่แล้วก็ดูแลญาติคนนั้นเป็นการตอบแทน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยทางอบตก็มีการมาช่วยต่อเติมบ้านให้ด้วย
ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่ของเด็กหญิงวัยแปดขวบที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะทำงานตัวเป็นเกลียวเลยนะคะ
ออกไปหาเงินที่นอกบ้านแทบทุกวันรับจ้างขุดมันบังละก่อสร้างบังละ
แล้วแต่ว่าใครจะว่าจ้างอะไรทำหมดเพราะครอบครัวยากจนจริง
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลน้องได้อย่างเต็มที่เท่าไหร่
แล้วยิ่งพอน้องเสียชีวิตไปแบบนี้เอาจริงนะคุณผู้ชม
แม้กระทั่งเงินทำศพลูกสาวพ่อกับแม่ยังมีไม่พอเลยค่ะ
ต้องไปกู้ยืมเงินฉุกเฉินของกองทุนหมู่บ้านมาจัดงานศพให้ลูกอะค่ะ ไม่มีบ้านอยู่อาศัยอาศัยเป็นบ้านของอา
ส่วนแม่เขานี่ก็ทำงานอยู่กับผมคือรับจ้างเก็บหัวมันขุดหัวมัน คือรับรับทำงานเป็นรายวันนะครับ ก็วันละสองร้อยกว่าบาทถึงสามร้อยบาทนะครับ คือปัจจุบันนี้ก็ทำ
ก็อยู่กับผมอยู่ผมก็ดูแลเขามาช่วยเหลืออยู่ คุณผู้ชมคะสี่วันแล้วนะคะหลังจากน้องเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่ามีคนในพื้นที่อะนะ เห็นเหมือนกับเด็กวิญญาณของน้อง
ดวงวิญญาณของน้องที่เสียชีวิตน่ะนะคะ
เวียนอยู่ในโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่นะคะ
ก็เหมือนกับนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ในโรงเรียน
เหมือนอยากกลับบ้านแต่กลับไม่ได้
ซึ่งคนที่เขาเห็นเขาบอกว่า จำใบหน้าจำลักษณะได้
ไม่ใช่แค่ที่โรงเรียนมีกู้ภัยที่เจอน้องที่ด้านหลังรถของกู้ภัย
ไปรับศพน้องมาจากโรงพยาบาลด้วย

กู้ภัยบอกว่าก็ตกใจเหมือนกันเขาก็เลยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังอะค่ะ แบบย่างไปย่างมาสิ
สำหรับงานศพของน้องนะคะบำเพ็ญกุศลที่บ้านค่ะ
มีชาวบ้านในพื้นที่มาช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือ

ของผู้เสียชีวิตครอบครัวมีกำหนดจะประกอบพิธีชาปนกิจ
ในวันจันทร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะ